คุณผู้ชมครับไปดูคลิปนี้กันหน่อยเขาบอกว่าดังมากในโลกโซเชียล
เป็นการขายไข่ปิ้งของเด็กน้อยที่มาประสานเสียงกัน
ขายไข่ปิ้งยังไงให้โลกจำต้องไปดูครับ
ประสานเสียงราวกับว่านัดกันมาเลยทีเดียว
ไปถึงไหนอะ ชายหาดบางศักดิ์ตำบลบางม่วงอำเภอตะกัวป่า

ใช่ครับลงไปพังงาเพื่อไปเจอกับน้องคนนี้แหละครับคุณผู้ชม
ครับเรานี่นะไล่ล่าตามหาอยู่พักใหญ่
ก็นักท่องเที่ยวเยอะดิ หาไม่เจอตอนแรกอะอุ้ยสักพักได้ยินเสียงเจ้ยแจ้ว นั่นน่ะสิ
ไข่ปิ้งข้าวเกียบกบกบไข่ปิ้งเจอ
เจอแล้วเจอแล้วนี่ครับ
สาวน้อยคนนั้นที่อยู่ในคลิปชื่อว่าเด็กหญิงพัทรวดีมากจันทร์
หรือน้องนิวส์อายุสิบสามปีเองแม่ค้าตัวน้อยเนี่ยนะฮะ
เขาใช้เวลาว่างในช่วงนี้นี่แหละช่วยทางบ้านขายไข่ปิ้ง
แล้วก็ข้าวเกลียบทอด ที่บริเวณชายหาดบางจาก ค่ะ
นักท่องเที่ยวมากันเยอะเนาะ กิน ข้าว เกลียบ กรอบๆไปด้วยค่ะ เรา ขายตั้งแต่ ที่ไหน
มันบรรยากาศดีไงไปถามดีกว่าน้องน้อง น้อง ฝึก ยังไง อะไรยังไงเพลินเพลิน มี ลูกค้าเยอะ ไหมลูกค้าอุดหนุนเยอะ
ทำไมถึงได้พร้อมเพลียงกันขนาดนี้ นั่นสิ
น้องบอกว่าฝึกมานานแล้วเรื่องของการขายนี่แหละค่ะ
พูดไปเลยจุดเด่นจุดเด่นคืออะไร
น้องนิวส์เนี่ย บอก ไปหมดเลยว่า มีวิธีการฝึก เริ่มขายตั้งแต่ ช่วงไหน ช่วง
แล้วก็ต้องมากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมันจะได้แบบว่าเป็นเสียงไพเราะ
นี่ก็ไปตามจุดต่างที่มีนักท่องเที่ยวนั้นนั่งอยู่นะ
ไม่ได้ต้มมานะจ๊ะส่วนข้าวเกลียบทอดก็ทอดทอดมานะจ๊ะ
ไม่ได้ตากแดดจนกรอบนะจ๊ะ อะไรแบบนี้นั่นไงอ้าวแล้วเขาขายเนี่ยได้เงินเยอะไหม

วันหนึ่งก็สัก สามร้อยถึงสี่ร้อย บาทคือช่วยแบ่งเบาภาระที่บ้านนั่นเองนะครับ
น้องเขาบอกว่าทำแบบนี้มาเป็นปีแล้ว
แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยแหละถ้ามีโอกาสถ้ามีเวลาเนาะ

ถ้าไปที่จังหวัดพังงาไปยังชายหาดแห่งนี้
มีโอกาสก็ลองอุดหนุนน้องเขาดูนะครับ